ลงใต้ไปชุมพรกันหน่อยครับที่ผมเกริ่นเอาไว้นะครับว่า
เขามีการจัดงานเตรียมจะจัดงานแต่งวันรุ่งขึ้นแล้ว
คืนนี้ก็เป็นงานวันศุกร์ดิบก็มีการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนกัน
คนก็มากินข้าวมีผู้หลักผู้ใหญ่
ปรากฏว่าผู้ใหญ่เด๋อครับเขาก็นั่งกินอยู่
สักพักหนึ่งฮะคนที่ผู้ใหญ่เด๋อให้ข้าวให้น้ำให้ที่ทำกิน
เดินคว้ามีดแล้วก็ไปปักคอผู้ใหญ่เดอ

เขากลับมานั่งเก้าอี้ก่อนหลังจากที่ไปยิงกระต่าย
คือไปฉี่ฮะที่ป่าย่าแล้วกลับมานั่งแป๊บหนึ่ง
แล้วดูท่าทีเขานะครับลุกขึ้นเก้าอี้ล้มแล้วปักเลยฮะ
เนี่ยคนก็ต้องเข้าไปล็อกคอแล้วก็ชาร์จตัว
ผู้ใหญ่เด๋อก็งงครับแล้วตอนนั้นคืออาการน่าเป็นห่วงมากนะครับ
สุดท้ายแล้วพอเจ้าหน้าที่มาถึงพยายามที่จะปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
แต่สุดท้ายผู้ใหญ่เด๋อเสียชีวิตครับ
คนก่อเหตุก็ถูกคุมตัวไว้ได้แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
นายสรชัยทองภูลหรือว่าผู้ใหญ่เดออายุ สามสิบเจ็ด ครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลวังไผ่ ในพื้นที่ตัวเมืองจังหวัดชุมพร
บ้านหลังนี้เขามีการจัดงานวันศุกร์ติด
ก่อนที่วันรุ่งขึ้นจะจัดงานฉลองมงคลสมรสก็คืองานแต่งงานนั่นแหละ ค่ะ
ก็มีคนมานั่งกินโต๊ะจีนกันเยอะแยะเต็มบ้านครับ
ปรากฏว่าจู่ผู้ใหญ่เด๋อถูกแทงโดยคนที่รู้จักและไว้ใจ
บาดแผลมีทั้งที่บริเวณคอหัวไหล่ขวาหกแผล
แต่ที่หนักเพราะว่าไปโดนเส้นเลือดใหญ่ฮะ
สุดท้ายก็เลยผู้ใหญ่เด๋อเสียชีวิต
ทุ่มกว่าเป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุตามเวลาที่เห็นตามหน้าจอ

คือผู้ตายเนี่ยเขามาร่วมงาน
ในขณะเดียวกันคนก่อเหตุชื่อว่านายอันนันต์อำภาวัน
หรือว่าในหนิงอายุห้าสิบก็มาร่วมงานเหมือนกัน
แล้วก็นั่งกินโต๊ะเดียวกันเพียงแต่แค่ว่านั่งห่างกับผู้ใหญ่เด๋อ

แล้วทำไมถึงลุกขึ้นไปแทงเขาล่ะคะ?
นั่นแหละฮะทั้งๆที่นายหนิงคนก่อเหตุเนี่ย

ให้ที่อยู่ที่อาศัยให้ที่ทำกิน
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าในหนิงเนี่ยเขาลุกจากโต๊ะไปฉี่ข้างทาง
หลังจากนั้นกลับมานั่งแป๊บเดียวคว้ามีดแล้วไปแทงเลยฮะ
เนี่ยครับ กอดคอแล้วล็อกคอแทง
ทุกคนก็ตกใจก็เลยรีบคุมตัว

อะไรต่างเขาก็มานั่งกันอยู่ด้วยนะครับ

แล้วก็จะมีนักการเมืองคนหนึ่งนั่งขั้น
แล้วก็จะเป็นในหนิงคนที่ก่อเหตุ อืม
นั่นแหละครับห่างเพียงแค่เก้าอี้ขั้น
แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์อุกอาจแบบนี้ฮะ
คนแทงคนคนตายค่ะเขาไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาอะไรกันไม่ได้

แล้วก็ไม่ได้มีปากเสียงคือไม่ได้คุยกันเลย
แต่ว่าอยู่คนที่แทงอยู่ก็ลุกขึ้น
แล้วก็เหมือนกับว่า คือ

แทงเลย แทงเลยรัวเลยค่ะแล้วก็จะมีคนในงานอะเขา
ล็อกล็อกไปแล้วคนคนตายก็ร่วง

ตอนแรกคนก็คิดว่าเขาไม่ปกติหรือเปล่า

เพราะคับแค้นใจมานาน

คือผู้ตายให้ที่ดินเขา

หลังจากนั้นพอใบกระท่อมสามารถจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้
จู่ผู้ตายมาพูดจาเหมือนกับว่า
กันผลประโยชน์เอาไว้ไม่ให้เขาเข้ามายุ่ง
ทั้งที่เขาเป็นคนลงแรงปลูก
อ้าว จะมาชุบมือเปิบเหรอแบบนี้

แล้วถูกพูดจาเหยียดหยามสารพัด

คิดจะทำอะไรข้าทำไม่ได้หรอกเพราะข้าเป็นผู้ใหญ่บ้าน

แล้วชอบพูดแบบนี้ต่อหน้าคนอื่นด้วย
เขาเลยรู้สึกว่าเหมือนถูกเหยียดถูกหยามศักดิ์ศรี
วันนี้มาร่วมงานก็เจอแบบเดิมเหมือนเดิมเลย
พูดจาถากถางสารพัดสารเพจนกระทั่งบันดาลโทสะ
ฮะ ผมว่าใช้ไม่ได้แต่ตอนนั้นกระท่อม พอผมกระท่อมเสร็จเขาก็บอกว่าผมมาใช้ไม่ได้ ตอนที่กระท่อมมันโตแล้ว ใช้ไม่ได้ ผมว่าใช้ไม่ได้แต่ตอนนั้นกระท่อมผมมันมัน
ผลแล้ว และทีหลังเขาก็ไม่เอาผม เขาก็ พูดใส่ร้ายผมอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
เพื่อที่ว่าจะให้ผมไม่ได้ไปรับผลประโยชน์ตรงนั้น
เอาแล้วมาก่อเหตุตอนไหนตอนนี้ แกก็พูดว่า ผมอายุหกสิบปี ใครจะทำอะไรผมได้
บึ๊บเลยใช่ไหม เขาทำร้ายผม
อ้างว่าถูกทำร้ายก่อนครับ ด้วยวาจาคำพูดอะไรต่างๆ อ่าแล้ว
สอบสวนเสร็จแล้วตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และความผิดคือพกพามีดไปในที่สาธารณะ
โดยผิดกฎหมายนะฮะส่งตัวดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วครับ